สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่นะคะ
ฝนตกค่อนข้างหนักแต่ถ้าพื้นที่ใดไม่มีฝน

เนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนค่ะ
แล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลให้บริเวณ ภาคอีสานตอนบนของไทยนะคะ
มีฝนตกหนักประกอบกับยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
ปกคลุมบริเวณภาคใต้ของไทยค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณทะเลอันดามันค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดบริเวณไหนมีฝนตกนะคะ

นอกจากนี้ยังคงพบฝนได้นะคะในภาคกลางภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพประวัติศาสตร์
นะคะ นั่นก็คือยานอวกาศของประเทศจีนร่อนลงจอดบนดาวอังคาร
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะนี่คือยานที่เรียกว่ายานจู้หลงนะคะของจีนค่ะ
โดยนะคะองค์การอวกาศแห่งจีนเนี่ยได้เปิดเผยภาพยานลงจอดบนดาวอังคาร
ทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นประเทศที่สองของโลก
ที่สามารถนำยานลงจอดบนดาวอังคารได้ต่อจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งยานตัวนี้นะคะจะทำการตรวจสอบพื้นผิวของดวงจันทร์

ค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ